มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
ที่บริเวณแยกสะพานข้ามคลองชลประธานที่จังหวัดราชบุรี
เบ้นหรูเลยค่ะไปชนรถจักรยานยนต์ที่เด็กผู้ชายอายุแค่สิบหก
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วเด็กเขาได้รับบาดเจ็บค่ะแต่รถเบ้นหรูคันนี้
ไม่ลงมาดู คนขับไม่ลงมาดูแล้วพยายามจะขับหนี หนี
กู้ภัยต้องมาดักเอาไว้ชาวบ้านต้องมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วคนที่อยู่ในรถเบ้นหรูคันนี้เปิดกระจกมาบอกว่า
ผมทวีไกรครุบ ใช่ พ่อคุณเอ๋ปรินาไกลคุป
อดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณ เอก็สสพลังประชารัฐ ค่ะ เอ้า
คุณทวีไกรคุบขับรถเบ้นหรูชนเด็กแล้วแบบไม่ลงมาดู

อุ้ยได้ไงเนี่ย ทำอะไร เฮ้ยมันเกินไปแล้วดูดิดูดิ มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว

ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้ว
แล้วอัดแล้ว พี่อัดคลิปไว้เลย หนีได้ไงหนีได้ไงหนีได้ไง ขวางขวาง เฮ้ยหนีได้ไงอะ

เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือ
มาถ่ายคลิปเอาไว้รถเบ้นหรูคันนี้ค่ะ

ที่แยกสะพานข้ามคลองชลประธาน

โพธารมบ้านคล้องเขตเทศบาลเมืองโพธารามนะคะ

ทะเบียนหกกไก่วแหวนสองสามแปดสี่ทะเบียนกรุงเทพนะคะ รถเบนซ์หรูคันนี้ เหมือนกับจะหนีค่ะ
เหมือนกับพยายามจะหนีค่ะไปที่ถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ หลังจากไปชนรถจักรยานยนต์ของนายเอกนามสมมุตินะ
อายุแค่สิบหกจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยคนเจ็บก็เดินกระเพกกระเพกเสื้อเขียวเนี่ยค่ะ
กู้ภัยต้องเอารถไปขวางรถเบ้นหรูของนายทวีไกรคุบเอาไว้ไม่ให้หนี

ใช่ต้องเอารถกู้ภัยไปขวางถึงหยุดน่ะไปหยุดห่างจากจุดเกิดเหตุก็สามร้อยเมตรนะคะ
แล้วไม่ลงมาจากรถเลยนะคะ ไม่เปิดประตูลงมาดูนะคะ
ตำรวจไปถามไปถามที่รถเบนซ์อะเขาถึงเปิดประตูลงมาแล้วก็บอกว่า
ผมทวีไกรคุบนี่ ลงมานี่นี่นี่ลงมาแล้วนี่ค่ะ
ชาวบ้านกับแม่ของคนเจ็บ โอ้โหเขาก็ตามมาด่าอุ้ยตามมาต่อว่า
ว่าทำไมคุณจะหลบหนีทำไมคุณไม่ลงมาดูไม่มาช่วยเด็กเขาหน่อยเหรอ
แล้วเป็นถึงขั้นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ใช่ไงแล้วขับรถชนเด็กไงนายทวีก็บอกว่าผมไม่ได้หนีนายทวีเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีนะคะ
เขาแค่จะไปกลับรถคือจะขับออกไปเลี้ยวแล้วกลับรถ
เดี๋ยวค่อยมาช่วยมาดูเขาบอกแบบนี้เดี๋ยวลองฟังดูหน่อย

นู่นนะมันมีที่เลี้ยว ไม่มีที่เลี้ยวเขาเลี้ยวโน่นน่ะ ไม่ปกติลุงลุง
ชนลุงก็ต้องจอดแหละลุงไม่ต้องรอ
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะคะ

ขับรถเบนท์ออกมาจากพื้นที่อำเภอโพธาราม
ส่วนในเอกวัยสิบหกที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ยค่ะ
ก็มุ่งหน้าเข้าอำเภอโพธารามนี่
ดูสภาพเบนท์นะคะมีร่องรอยชนก็คือไม่ได้ชนเบา
เพราะว่าเบนท์รุ่นนี้แข็งแรงมาก

ถังแข็งแรง ถูกพอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นช่วงสะพาน
เป็นสะพานทางแยกอะค่ะสะพานข้ามไป
นายทวีขับรถจะเลี้ยวขวา
ในเอกที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจะตรงข้ามสะพาน

กลัวว่านายทวีที่ขับรถเบ้นหรูว่าจะหลบหนี
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยนะคะ
ถึงที่เกิดเหตุปุ๊บบอกว่าน้าทำไมต้องหนี
เขาบอกว่าไปเลี้ยวหัวรถกลับมาเพื่อมาดูน้อง
ทีนี้เขาก็นั่งอยู่แต่ในรถไม่ยอมไม่ยอมลงมาดูผู้บาดเจ็บ แล้วสักพักหนึ่ง

คือเด็กอายุสิบหกที่ขี่รถจักรยานยนต์ไป

ชนเขาก็เจ็บนะคือแบบข้อเท้าเขาก็ฉีกอะ
อย่างที่เห็นในภาพเขาก็เดินกระเพกกระเพกอะค่ะ

นายทวีก็ไปที่สพโพธารามนะคะไปไกล่เกลี่ย
แล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายซ่อมรถจักรยานยนต์ให้
จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้นี่ดูน้องคนเจ็บนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปคุยกับนายทวีเหมือนกัน
คือถูกตำหนิเยอะค่ะต้องพูดตรงแบบนี้เลย
คนที่เห็นข่าวนี้เห็นคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็โทรไปถามเหมือนกันว่าทำไมถึงชน
แล้วหนีจริงเหรอทำไมไม่ลงมาช่วย
นายทวีตอบนักข่าวของเราแบบนี้นะคะ
บอกว่าคู่กรณีขี่รถจักรยานยนต์มาเร็ว
ขี่มาจากสี่แยกก็เลยเบรกไม่ทัน
ชนที่ช่วงบังโครนรถจักรยานยนต์ชนแค่นิดเดียว
แล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้แล้ว
ค่าซ่อมรถ สามพันเก้าร้อย บาท
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วด้วย
จ่ายค่าปรับไปห้าร้อยบาท
แล้วที่เขาไม่ลงมาจากรถหลังจากชนเด็กแล้วเนี่ย
นายทวีบอกว่าก็มีกลุ่มคนอายุ สามสิบ สี่สิบ สามสี่ คน
มาจากไหนก็ไม่รู้มาล้อมเขา

เขาบอกว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์
แล้วก็กลัวกลุ่มคนที่มาล้อมเขาด้วย
เหมือนเขาไปชนแล้วทำให้ไม่พอใจหรือเปล่า

มีภาพไหมคะที่บอกว่าสามสิบสี่สิบคนคุณทวีมีไหม

ไปยืนล้อมล้อมเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ย ค่ะ

หลักฐานมันก็ชัดตามที่เห็นเนาะ
จากวันก่อนบอกว่าไม่ได้แย่งใหม่
ครั้งนี้ก็บอกว่าไม่ได้ชนแล้วหนี
เขาบอกแบบนั้นเขาบอกจะไปกลับรถมาช่วย